ปัจจุบันนี้แฟนก็ยังคงแบบคิดถึงเสียงเพราะของพี่เท่เขาอยู่
แล้วบอกเลยว่าดังแค่ไหนก็ไม่ลืมบ้านเกิดนั่นเองนะคะ

มามอบความสุขทางเสียงเพลง

กับนักร้องหนุ่มเทศสมัยเด็กๆนั่นเองนะคะ
คอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ ตรงกับวันศุกร์
จัดที่โรงแรมตะวันนาลามาดา ที่ถนนสุรวงศ์นะครับอ๋อ
บัตร สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีจำกัดจำนวนแค่ เก้าร้อย ที่นั่ง
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
คือการกุศลทั้งหมดเลย ตั้งใจให้ที่บ้านเกิดหมด เลยได้เท่าไหร่ก็เพียวๆ เลยนะครับ
พี่กับพี่ผ่องจ่ายสองคนอยากจะตอบแทนบ้านเกิดนะครับ
อยากจะทำหาเงินไปช่วยไปมอบให้โรงพยาบาลนะครับ
ที่เชียงรายที่อำเภอพาน
คนดีคิดดีอะไรก็ดีตามมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ